สำหรับคดีนี้นะคะในแง่ของคดีตำรวจอัยการและศาลกระบวนการยุติธรรมก็ดำเนินการไป
แต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งก็มีการตั้งคำถามมาว่า
ทำไมถึงทำได้ลงคอและอะไรเป็นเหตุจูงใจให้กระทำลักษณะแบบนี้
ล่าสุดวันนี้จิตแพทย์ก็ออกมาพูดเรื่องนี้ด้วย
โดยระบุว่าอาจจะเกิดจากการมีแรงจูงใจในการกระทำความผิด
เกิดจากความเจ็บแค้นหรือว่าเรื่องของจิตสำนึกไม่ทำงาน
ค่ะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินผู้อำนวยการสถาบันกัลยาราชนครินทร์
เปิดเผยว่าจากพฤติกรรมของแก๊งปืนควาย
เกิดจากมีแรงจูงใจในการกระทำความผิด
และรูปการณ์ที่ถูกกระทำที่ทำให้เจ็บแค้นมาก่อน
เสพยาเสพติดมีบุคลิกภาพแบบอันทภาณต่อต้านสังคม
จิตสำนึกไม่ทำงานการพัฒนาด้านจริยธรรมเสียไป
มีพฤติกรรมด้านลบตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มีประวัติที่สอบไปในแนวโน้มว่าอาจจะก่อเหตุรุนแรงได้
นายแพทย์ทวีสินแนะนำญาติผู้เสียหายนะคะว่า
ประชาทัณฑ์ผู้ต้องหาเนื่องจากว่าจะก่อให้เกิดการสร้างความรุนแรงซ้ำไปซ้ำมาควรเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมส่วนการดำเนินคดีก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายผู้เสียหายด้วย
ส่วนด้านแฟนสาวผู้เสียชีวิตที่ได้รับบาดเจ็บหลังจากนี้
ญาติและครอบครัวควรดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะเหยื่ออาจเกิดความเครียดแบบเฉียบพลัน
หรือภาวะโรคขวัญภาวะภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก
อาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า
เพราะมีผลกระทบด้านจิตใจอย่างรุนแรง

ครอบครัวต้องช่วยกันประคับประคองจิตใจไปด้วย
เพื่อให้อาการเหล่านี้ค่อยดีขึ้นตามลำดับ